มาถึงตอนนี้เดี๋ยวฉันหาก่อนอ่ากิฟต์การ์ดค่ะ

เดี๋ยวพาคุณสืบสกุลพาคุณผู้ชมไปโรแมนติกหน่อย
โอ้โหพาไปดูพาไปดูปลาตีน

คือนอกจากพาไปดูปลาตีนพาไปดูระบบนิเวศแล้ว
เดี๋ยวจะพาไปดูพระอาทิตย์ตกดินโรแมนติกยัง

โรแมนติกแล้วไปกันเลยที่นี่ระยองฮิค่ะ
เฮ่ย
นี่ ครับโอ้โหจะโรแมนติกก็เพราะที่นี่แหละ รักแสม รักเสมอ
บอกรักกันแบบนี้คุณผู้ชมค่ะแล้วคุณดูสิเป็นสะพานแขวนข้ามคลอง
คือตรงนี้มันเป็นป่าชายเลนไงมันก็เนี่ยสภาพมันจะเป็นแบบนี้

ใช่เห็นระบบนิเวศปูปลาปลาตีนอะไรก็ว่ากันไปนะ
แต่ว่าเดี๋ยวนักข่าวของเราอยู่ถึงเย็นเดี๋ยวจะให้เห็นนะพระอาทิตย์ตกมันสวยขนาดไหน
ใช่ค่ะถ้าเกิดใครอยากไปที่นี่ย้ำเลยนะ
อำเภอแกลงอยู่จังหวัดอะไรนะคุณ ระยองค่ะ ระยองครับ
ที่นี่นี่แหละเป็นสะพานแขวนข้ามคลองมีหมู่บ้านกับป่าชายเลน
สะพานแขวนตรงนี้ยาวร้อยเมตรคุณดูสิเห็นอะไรบ้าง
ปูสแหมดปูกล้ามดาบปลาตีนอย่างที่ดิฉันบอก
นกน้ำหลายชนิดเลยมันก็เป็นระบบนิเวศตามธรรมชาตินะคะ

ตอนเย็นตอนเย็นเดี๋ยวจะพาไปดูที่นี้อีกที่หนึ่งเพราะอยู่ใกล้เคียงกัน
เมื่อกี้อยู่ระยอง ขับรถไปอีกนิดนึงไปจังหวัดตราดซะหน่อยนะฮะก็ไม่นิดนะคุณ ก็หลายชั่วโมงอยู่ ใช่
ไปจังหวัดตราดนะครับเพราะจะพาไปดูพระอาทิตย์ตกที่นี่
โอ้ ค่ะ ใช่สวยมาก สวยมากจริงๆ ที่เกาะช้างจังหวัดตราดฮะและต้องแวะไปกินด้วยนะคุณกินอะไรรู้ไหมฮะ
แกงคั่วสับปะรดหอยแมลงผู้ หอยตัวโตเลยที่ร้านภูทะเลคุณร้านอาหารเก่าแก่ของเกาะช้างฮะ
อยู่ตรงซอยวอติดกับคลองพร้าวเลยสำหรับแกงคั่วสับปะรดหอยแมลงผู้นี่ก่อนเลย
เอาเมนูก่อนแล้วกันนะก็ใช้กะทิคันสดผัดแล้วก็พริกแกงเผ็ดจนหอมเลยนะคุณนะ
ผัดเผ็ดจนหอมไปหมดเลยนะฮะก่อนจะนำสับปะรดกับหอยแมงผู้เนี่ย
แกะเอาแต่เนื้อสดใส่ลงไปพร้อมกันปรุงรสตามชอบตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟ
กับข้าวร้อนและกับอาหารอื่นนะคุณ น้ำลายหกอีกแล้วครับคุณ ผู้ชม ฮะ อืม ใช่ ค่ะ
นี่อาหารทะเลสดไม่ว่าจะเป็นปลาน้ำดอกไม้พล่ากับน้ำจิ้มรสเด็ด
ต้มยำทะเลก็มีกุ้งแชร์บ๊วยราดซอสมะขามก็น่ากิน
และอีกหลายเมนูร้านเปิด สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มสอบถามเส้นทางได้
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เจ็ด นะฮะมีพระอาทิตย์ตกไหมเนี่ยมีภาพไหมฮะ
ผมเห็นนะเพราะว่าเจ้าของร้านพาไปฟินกับพระอาทิตย์ตกด้วยคุณ
มุมสูงอะสวยเนอะ นี่มุมสูงนะฮะบินโดรนสักนิดหนึ่งนะฮะ
แล้วก็จะมีมุมที่แบบว่าอยู่ตามตลิ่งและพระอาทิตย์ศาสตร์ส่องแสงสีส้มตอนเย็น
แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกดิน ปริบปริบก็โรแมนติกกันได้ทั้งสองที่นะ
นำมาฝากกันระยองกับตราดนะฮะ ใช่ค่ะนี่นี่นี่มุมนี้สวยนะ
สวยจริง อ่าทีนี้จะไปบอกรักค่ะอยากบอกรักคุณแม่มะรืนนี้แล้วนะ
วันแม่แห่งชาติเอาใครอยากซื้อของให้แม่ดิฉันจะซื้อเค้กที่ร้านนี้เลยครับ
ดูเจ้าของร้านคุณต้องแต่งองค์ทรงเครื่องเบอร์นี้เลย
วิกผมมาชุดราตียาวมาใส่มงด้วยจ้า
โอ้โหมาดามจัดเต็ม
รับออกแบบแล้วก็ทำขนมเป็นเค้กเนยสดทุกปอนด์
ทำด้วยความตั้งใจความชำนาญแล้วคุณดูสิ
ยิ่งช่วงวันแม่นะเขาจะมีเค้กเนี่ยเป็นรูปดอกมะลิใช่ไหม
นู้นพวงมาลัยสวยดีแล้วนี่เป็นเหมือนกับลงยันต์อะ
เค้กศักยันต์ทองคำเปลวอะไรก็มีค่ะ
หรือใครแบบมีโซโลแกนอะไรมีคำคมเด็ด
ปชั่นเด็ดเขียนที่หน้าเค้กได้เหมือนกัน
นี่รวยอายุยืนรักแม่คุณแม่เห็นแล้วต้องยิ้มแน่เลย
รีบสั่งกันได้นะคะให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้

เพราะว่าจะถึงวันแม่แล้วรีบโทรสั่งนะ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะคะ